คุณถามกันใช่ไหมว่าคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดสิบใบได้หกสิบ ล้านเนี่ยคิดยังไง ค่ะ เออ
เขาฝันเห็นหลวงปู่ทวดรุ่นปีสองพัน
เขาก็เลยหาเลขท้ายสองตัวเก้าเจ็ดได้มาสิบใบเลขหน้าไม่สนใจ

ตอนประกาศออกมาเอ๊ะมันใช่ของเราหรือเปล่านะมันอยู่ในรถ

วิ่งไปดูโอ้โหเต็มเต็ม เต็ม เต็ม โอ้เต็มเต็ม จริง
นี่ทำงานอยู่การรถไฟเป็นมหาเศรษฐีต้องใช้คำว่าอภิมหาเศรษฐี
เพราะได้ไปหกสิบล้านคนนี้ชื่อว่านายเริงศักดิ์สิริสงครามอายุสี่สิบห้าปี
เป็นนายตรวจรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยทำงานอยู่ชุมทางหาดใหญ่นะฮะ
เต็มคุณผู้ชมหน้าตาคนรวยเป็นเช่นนี้นี่เองนะฮะ
ทันทีที่เขาถูกรางวัลก็เลยวิ่งกลับไปที่รถ
มันใช่หรือเปล่าจำได้แต่เก้าเจ็ดไปดูข้างหน้านี้มันคืออะไร
มันก็ถูกแล้วก็เลยเอาสลากทั้งหมดเนี่ยสิบใบเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานที่สภ.หาดใหญ่
เพื่อความสบายอกสบายใจที่มันหายค่ะนะฮะปรากฏว่าตำรวจเกือบทั้งโรงพัก
ขอไอ้จับไอ้รางวัลอันนี้หน่อยเออถ่ายภาพกันยกใหญ่ก็เป็นข่าวเป็นข่าว
เขาบอกว่าเขาไปซื้อตามแผงมาจากแถวถนนนางงาม
อยู่ในเขตเทศบาลนครสงขรา
โดยการหาซื้อต้องการจะซื้อเลขท้ายเก้าเจ็ดเท่านั้นเพราะ
เลขของหลวงปู่ทวดรุ่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาฝันเห็น
ก็เลยไปหาเลขท้ายเก้าเจ็ดได้มาสิบใบ
ไปฟังเสียงของอภิมหาเศรษฐีคนใหม่กันหน่อย

ตอนแรกจะซื้อเก้าเจ็ดเฉยๆ ครับ
ตั้งใจซื้อเลขของหลวงปู่ทวด
ก็ ก็ไม่ได้ดูเลขหน้าเลยพอขึ้นรถมาก็คิดว่าคงของแค่สองตัวท้ายก็พอ เมื่อกี้นั่งทำงานอยู่ก็ลุกเลย ครับ

ใช่ไหมครับ แล้วได้

จริงอยากเห็นจังหวะแรกที่รู้ว่าถูกเนอะ

ค่ะไปกันที่วัดสนามชัย
วัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
คือนายสาคอนแสงทองอายุสามสิบสามปีสามล้อแดงรับจ้าง
เอาประทัดสามพันนัดไปแก้บนไอ้ไข่เพราะว่าได้โชคได้ลาบไปนะคะ
เอาเลขปลายประทัดที่แขวนอยู่ที่คอไอ้ไข่ไปเสี่ยงทรัพย์ไปเสี่ยงโชครับทรัพย์ก้อนโต
ก่อนหน้านี้ไอ้ไข่เคยแสดงปฏิหารปรากฏกายให้เห็นอยู่ที่เจดีสีทองนะคะ
มีหญิงสาวรายหนึ่งถ่ายภาพติดภาพไอ้ไข่
เนี่ยเขากลับเอากลับไปกลับมาอย่างนี้ นี่ไง
มันก็เต็มเหมือนกันนะ เอออะเนี่ยแหละคุณผู้ชมก็ดูเอานะฮะ ค่ะไปกันต่อเลยค่ะไอ
แล้วนะคะ เลขหางประทัดค่ะที่มีชาวบ้านไปจุดแก้บนอะครับ
ปรากฏว่ามันเป็นเลขเก้าแปดไงทีนี้ชาวบ้านก็เลยหาซื้อ
ลอตเตอรี่เลขเก้าแปดถูกกันเรียกว่ายกตำบลเลยก็ว่าได้
นี่เห็นไหมถึงขั้นว่าต้องเข้าคิวไปแก้บนไอ้ส้มฉุนแบบนี้นะคะ
ที่วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธค่ะ
คุณผู้ชมแน่นอนนะคะว่าพอได้ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลออกมา
รางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าแปดนะคะแต่ละคนก็นี่ค่ะโชว์กันแบบนี้แหละ
โอ้ นี่ลอตเตอรี่ในมือน่ะที่เขาถูกนะคะหน้ายิ้มแฉ่งกันแบบนี้นะคะ
บางคนก็รับไปหลักพันบางคนก็รับไปหลักหมื่น
บางคนก็หลักแสนชาวบ้านบอกว่ารวมไปรวมมาเมื่อวานเนี่ย
ไปแก้บนเนี่ยได้ เงินรางวัลเนี่ยสักประมาณรวมแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท
นี่ยังไม่นับรวมคนที่ไม่มาแก้บนมีอีกเยอะค่ะ
เราไปถามคุณสายฝนฤทธิเรืองเดชบอกว่าเป็นชาวบ้านในชุมชนนะคะ
เขาก็นัดรวมตัวกันมามาแก้บนหลังจากที่ถูกรางวัลกันทั่วหน้าค่ะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยที่วัดเนี่ยเธอมาขอจากไอ้ส้มฉุนเนี่ย
ถูกมาแล้วรวมกี่งวดถ่ายซิติดต่อกัน
เอาติดต่อกันเลยนะ สิบสามงวดติดต่อกัน เออ
เธอบอกว่าเธอเชื่อสนิทใจเลยว่าโชคลาภที่ได้มาเนี่ยเพราะส้มฉุนบันดาลให้นะ

อืม กลับขอบคุณส้มฉุนนะคะ เพราะว่าส้มฉุนให้เลขปลายประทัดตรงๆเลยค่ะ
ที่มาครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ ที่มาจุดประทัดไปครั้งที่แล้วเนาะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

เก้าแปด อืมแล้ว ชาวบ้านแถวละแวกนี้ก็ถูกกันเยอะเลยเนาะ หกเก้าแปด
ใช่ถูกเกือบทุกคนเลยอะ ถูกกันทั่วเลยครับ
เราไปต่อกันที่อุดรกันหน่อยที่นี่เขามีคนโชคดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
จากส้มฉุนไปที่นางสาวประวันรัฐชัยจิมรรัฐอายุสี่สิบสองปี
คนนี้เป็นแม่ค้าขายอาหารกับน้ำดื่ม
ถึงแม้ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรก็ตามที
แต่เธอได้รางวัลที่ห้ามาสองใบ
ก่อนหน้านี้ช่วงเช้าเมื่อวานเขาบอกว่าเขาเข้าไปแจ้งความ
เขาถูกสอดไส้ลอตเตอรี่ถึงเก้าใบ
คือซื้อมา ยี่สิบ ใบจากแม่ค้าเร่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
พอช่วงการออกรางวัลปรากฏว่าถูกรางวัลที่ห้า
นะฮะก็อะไม่เป็นไร
ก็ซวยไปแล้วครั้งหนึ่งโดนสอดไส้มาอย่างน้อยก็ถูกรางวัลที่ห้ามาสองใบรับทรัพย์กันไปอย่างไม่คาดฝัน
เธอก็บอกว่าก็ดีใจตื่นเต้นเพราะไม่เคยถูกรางวัลใหญ่แบบนี้เลย
เดี๋ยวจะนำเงินนี้ไปต่อบุญต่อก็สร้างทำบุญกันต่อไปแล้วเก็บไว้เป็นทุนในการ ค้าขาย ต่อไปอ่า เดี๋ยว

เขาถึงขั้นจะต้องมีการสมัครสมาชิกร้านเลยนะ
เพราะอะไรเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม
ที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านต่อโชค
เป็นร้านจำหน่ายลอตเตอรี่ในชุมชนหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่
เขาจัดโปรโมชั่นจับรางวัลให้กับลูกค้า
รางวัลสูงสุดของเขาคือรถเก๋งป้ายแดง
สรุปมีผู้โชคดีค่ะนางอนงพรอาสากิจอายุสี่สิบแปดปี
คุณอนงพรบอกว่าเป็นลูกค้าประจำร้านเดือนหนึ่งก็ซื้อสลากประมาณ ห้าพัน บาท
เห็นทางร้านจัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้กับลูกค้ามีการจับรางวัลพิเศษ
ก็เลยสมัครเป็นสมาชิกตามเงื่อนไขไม่คิดว่าจะได้รางวัลใหญ่รางวัลสูงสุดของร้านเลย
เป็นรถป้ายแดงคือไม่ได้ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ได้มาจากการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วร้านเขาให้โชคมา
เขาบอกดีใจมากดีที่รู้ว่าตัวเองได้รถคันนี้รถเก๋งคันนี้
ดีใจมากจนลืมตรวจสลากงวดนี้เดี๋ยวค่อยไปตรวจนะคะคุณอนงพรนะคะ
สำหรับร้านต่อโชคตอนนี้มีสามสาขานะคะยังคงมีการจัดโปรโมชั่นแจกรถเก๋งอยู่
ใครที่ไม่อยากให้ซื้อเสียเปล่าบางทีซื้อแล้วมันไม่ถูกก็เสียใจ
เพราะฉะนั้นนะคะไปสมัครเป็นสมาชิกร้านเขาบอกแบบนี้ เผื่อลุ้นโชคอย่างอื่น นะฮะ